มีสุนัขพันธ์บางแก้วตัวหนึ่งนะคะชื่อว่าเจ้าชาลี
ทางเจ้าของเนี่ยก็เลี้ยงเอาไว้สามปีกว่านะ
ปรากฏว่าเจ้าชาลีเนี่ยกัดเจ้าของจนเจ้าของเสียชีวิตอะ
ทีนี้ทางครอบครัวก็เลยบอกว่าจะเอายังไงดีกับเจ้าชาลี
ปรับพฤติกรรมให้ก่อนแล้วก็ต้องหาเจ้าของให้ใหม่
เราให้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
ก็ไปที่บ้านพักหลังหนึ่งในซอยช่างอากาศอุทิศย่านดอนเมือง
ก็เป็นจุดเกิดเหตุนะคะนางประคองวงเวียน
ถูกเจ้าชาลีสุนัขพันธ์บางแก้วตัวนี้กัดจนเสียชีวิต
ลูกชายทั้งสองคนก็เลยพาทีมข่าวของเราไปดูที่ห้องน้ำหลังบ้าน
คาดว่านางประคองที่เป็นแม่เนี่ยนะคะ
ถูกเจ้าชาลีกัดตรงนี้แหละแล้วก็วิ่งเข้ามาบอกลูกที่นอนอยู่ในบ้าน
นายเสกสรรวงเวียนลูกชายคนกลางเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่าปกติแล้ว
ชาลีมันก็ไม่ได้ดุนะคะแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร
ตอนเกิดเหตุตัวเขาเองเนี่ยนอนอยู่ในบ้านได้ยินเสียงแม่ร้องโอ๊ยสองครั้งค่ะ
ลูกชายบอกว่าก็เลยตื่นมาตะโกนถามว่าแม่เป็นอะไร
แม่ก็วิ่งมาบอกว่าถูกเจ้าชาลีกัด แล้วก็เอามือเนี่ยปิดคอ
เอาไว้กัดเขาที่คออะ มีรอยแผลที่คอที่แขนสองข้างค่ะ
ตอนนั้นคิดว่าแม่น่าจะเข้าห้องน้ำแล้วก็เห็นเจ้าชาลีนอน
อยู่ในห้องน้ำเพราะปกติเจ้าชาลีมันชอบที่เย็นเย็นอะ
ห้องน้ำพื้นมันเย็นนะคะแล้วแม่น่าจะไปอุ้มเจ้าชาลี
แต่ว่าตอนไปอุ้มอาจจะไม่ได้ส่งเสียงบอกเจ้าชาลีอาจจะตกใจ
จังหวะที่อุ้มขึ้นมามันกัดคอเลยอะค่ะก็เลยเรียกให้น้องชายลงมาช่วยกัน
พาแม่ส่งโรงพยาบาลแต่แม่เนี่ยป่วยเป็นโรคหัวใจอยู่ด้วย
คิดว่าแม่คงช็อกก็เลยเสียชีวิตนะคะ
แม่เขาก็จับที่คอจับที่คอผมเนี่ยจับที่คอแม่เขาอะ
ว่าแม่ก็บอกผมว่าอึงโดนชายดีกัดที่คอ
เท่านั้นแหละผมก็คว้าแม่มาแล้วก็จับที่คอแม่
ก็คิดว่าหมากัดรู้แล้ว
คราวนี้ก็ผมก็เลยเรียกเรียกน้องลงมา
ตะโกนเรียกน้องพอเรียกน้องปุ๊บแม่ก็เกิดอาการช็อกไง
ก่อนที่จะเอารถออกเนี่ยน้องยังวิ่งมาจับหมาเลย
ถ้ามันดุมันอะไรจริงไม่สามารถไปจับมันได้อยู่แล้ว
ถ้ามันโมโหหรืออะไรจริงไม่มีใครจับมันได้อยู่แล้วเพราะ
แต่นี่พอน้องก็จับมาเข้ากรงดำปกติ
ด้านลูกชายคนเล็กนะคะนายปัญญาวงเวียนก็บอกว่า
สุนัขบางแก้วตัวนี้เจ้าชาลีตัวนี้แม่เคยขายให้กับเพื่อนบ้านไปแล้วหลายปีก่อน
ครับ แต่เพื่อนบ้านบอกว่า มันไม่ค่อยเห่าเท่าไหร่คือเขาคงตั้งใจให้ไปเฝ้าบ้าน
อืมแม่ก็เลยซื้อกลับมาเลี้ยงเหมือนเดิมจนแม่ถูกกัดเมื่อวานพาแม่ไปโรงพยาบาลตอนนั้น
รถติดมากด้วยค่ะเป็นช่วงเช้า
แล้วก็ชีพจรแม่ต่ำลงเรื่อย
ว่าแม่น่าจะเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในรถเพราะเสียเลือดมาก
ตัวลูกชายบอกว่าส่วนตัวนะคะก็รู้สึกโกรธแหละ
แต่ก็คิดว่าคงเป็นกรรมทั้งหมดที่เคยทำร่วมกันไว้
ผมนอนอยู่ชั้นสองเดินลงมาแล้วเห็นเลือด
มันไหลออกออกแล้วผมช็อกอะ
ทำอะไรไม่ถูกก็คือตั้งสติได้คือหยิบ

อุ้มขึ้นรถแล้วก็ขับมา

โดนหมาชื่อชาลีโดนชาลีกัด
แล้วเลือดมันพุ่งออกมาจากคอ
พุ่งออกมาแบบพุ่งออกมาเลยฮะ

แม่ไม่ต้องพูดคือรู้แล้วว่าแม่ไม่ต้องพูด

แล้วเลือดก็ไหลออกจากจมูกจากปาก
คือไหลออกมาแบบไม่หยุดเลย
หมอบอกว่าโดนโดนเส้นเลือดหลอดเลือดใหญ่ฮะ

คือมัน มันไม่ได้ขย่ำกัดจนแบบไม่ปล่อยไง โดนเส้นเลือดใหญ่ด้วย
เพียงแต่ว่ามันเข้าจุดสำคัญแล้ว

ซึ่งลูกบอกว่าก็เป็นโรคหัวใจด้วย

เลือดเยอะค่ะแล้วช็อกด้วยอะ

ศพของนางประคองวันนี้ญาติก็นำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดศรีกันย่านดอนเมืองนะคะ

นางประคองต้องมาถูกสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้สามปีกว่า

ก็อยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนเลี้ยงสุนัขนะคะต้องระมัดระวัง

ลูกก็เลยบอกว่างั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกัน
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะไปกัดเด็กเล็กที่อยู่ในบ้านอีก

หาเจ้าของใหม่ให้เลี้ยงดูต่อนะคะ
บางแก้วเป็นสุนัขที่รักเจ้าของนะฮะดุ

งูเงออะไรเข้ามาเนี่ยมันไล่กัดหมดอะ
แต่ว่าหมาทุกพันแล้วครับก็ต้องเรียนรู้ธรรมชาติของมันด้วย